เรื่องราวของเด็กดีคนดีก็ต้องนึกถึงโรงเรียนที่ดีด้วย
ชมพอกัมพลวิสัยทัศน์ไกลนะฮะ
กลายเป็นข่าวเป็นคราวเพราะเป็นเรื่องที่ดีจริงนะครับ
โดยพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็เป็นประธานงานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จ

เพื่อนำผลสำเร็จของการจัดการเรียนการสอน
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคกลางทั้ง สามสิบเอ็ด แห่ง
มาจัดแสดงพร้อมประเมินผลการดำเนินงาน

เน้นให้นักเรียนไทยรัฐวิทยาเป็นคนดีมีคุณธรรมครับ
พลเอกดาพงศ์บอกว่าการดำเนินงานในเรื่องของการศึกษา

คือช่วยในสิ่งที่บริษัทต้องการประชาสัมพันธ์องค์กร
แต่ไม่ได้ตรงกับความต้องการของโรงเรียน
แต่นโยบายประชารัฐที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่
เอกชนกับรัฐจะต้องวางแผนร่วมกัน
เหมือนกับที่คุณกัมพลวัชรพล
ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด แห่ง
ดำเนินการในรูปแบบประชารัฐมาโดยตลอด

คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพ
รวมถึงการดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม

ถือเป็นโมเดลในการจัดการศึกษาแบบประชารัฐที่กระทรวงศึกษาธิ
การกำลังขับเคลื่อนอยู่บิ๊กหนุ่ยเนี่ยชมเปาะเลยนะฮะฟังเสียงกันหน่อยครับ ความจริงเรื่องประชารัฐเป็นเรื่องซึ่งคุณกำพลท่านได้ริเริ่มไว้เมื่อก่อนไม่ไม่ได้ใช้ชื่อประชารัฐนะครับ เมื่อก่อนนี่เป็นเรื่องความร่วมมือกันระหว่าง ทางมูลนิธิไทยรัฐ
ทางสือพิมพ์ไทยรัฐกับประชาชนและทางโรงเรียนร่วมกัน
ร่วมมือกันทำงานจะเห็นได้ว่า
เราได้เข้าไป ปลุกพี่น้องประชาชน
ซึ่งเป็นผู้ปกครองให้เข้ามาร่วมมือ
ในการพัฒนาเด็กในการแก้ไขปัญหา

ผู้ปกครองเข้ามาให้ความร่วมมือเราเป็นอย่างดีเลยนะครับ

แล้วก็สพได้ส่งนักวิชาการของสำนักติดตาม และประเมินผลมาทำงานร่วมกันตั้งแต่การวางแผน
พัฒนา และการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ที่ร่วมกันกำหนดขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารงานนะครับ ซึ่งทุกแผนยุทธศาสตร์ที่กำหนดนั้น จะต้องอยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาคือ
ให้นักเรียนไทยรัฐวิทยาเป็นคนดีและมีคุณธรรมนะครับ

เด็กนักเรียนที่จบจากโรงเรียนของไทยรัฐวิทยา
เป็นเด็กดีมีคุณธรรมเท่านี้ก็คือความภูมิใจของเรานะ

จากหลักสูตรปกติของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว
โรงเรียนไทยรัฐวิทยามีการสอนวิชาสื่อสารมวลชนด้วย
ดีให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นะคะ